ส่วนความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยล่าสุดนิชิโนะนะครับ
ก็วางแผนว่าจะกลับมาไทยเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันทีมชาติในช่วงเดือนกรกฎาคมครับ
โดยเรื่องนี้นายพาทิตสุภพงศ์ครับ ก็
เป็นรองเลขาธิการนะครับของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
แล้วก็อยู่ฝ่ายต่างประเทศด้วยก็บอกว่าอากิระนิชิโนครับ
ปัจจุบันกลับญี่ปุ่นไปแล้วก็จะกลับไทยในช่วงเดือนกรกฎาคม
หลังจากที่รัฐบาลไทยนั้นประกาศเปิดน่านฟ้านิชิโนเองก็มีการหารือร่วมกับสมาคมตลอด
แม้ว่าจะกลับไปอยู่ที่บ้านเกิดนะครับแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะวางแผนนะครับ
อีกทีหนึ่งในเรื่องของการเตรียมทีมชาตินะครับซึ่งแน่นอนนะครับ
โปรแกรมการเตรียมทีมชาติก็คงต้องต่อเนื่องทันทีหลังจากที่ผ่านกระบวนการทางสาธารณสุขนะครับ
แล้วก็การเดินทางเข้ามาเนี่ยถ้ามีปัญหาอย่างไรก็เดี๋ยวจะแจ้งความคืบหน้าแน่นอน
จะออกมาในช่วงเวลาใดก็วางแผนการเตรียมทีมไว้ล่วงหน้าไม่มีปัญหาครับ
ส่วนสื่อในเวียดนามอย่างเถอเถาสองสี่เจ็ดนะครับก็ตีข่าวว่า
สื่อดังกล่าวนะครับก็อ้างถึงแหล่งข่าวใกล้ชิดของชนะทิพย์ว่า
จุบันเพียงสองสโมสรที่อยากได้ตัวเจไปร่วมทีม
ก็ค้าแข้งอยู่แต่ว่าจะเกิดการย้ายทีมจริงหรือไม่

ก็ย้ายมาด้วยค่าตัวราว เก้าสิบ ล้านบาทครับ